สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์รอยต่อยังสามคะแนนเท่าเดิมครับ
ดูโปรแกรมที่ไทยรัฐถ่ายทอดสดกันก่อนนะครับ
เป็นเกมที่สิงห์สมุทรสาครนั้น
เปิดบ้านรับการมาเยือนของรองจ่าฝูงการท่าเรือ

ประตูที่สองของตัวเองนะครับ
ให้การท่าเรือนี้ห่าง สองศูนย์ และเป็นประตูที่สิบแปดของเจ้าตัว
จากนั้นสกอร์ไหล สามศูนย์ ครับนาที สิบสี่ จากธนากูลวิเชียรกุลครับ
ครึ่งหลังเนี่ยทางสิงห์สมุทรสาครเล่นดีขึ้นนะครับ
แล้วก็ทวงสองประตูรวดจากภูดิตโตสงเคราะห์นาทียี่สิบหกแล้วก็สรสังพาลีครับ

ไล่มาสองต่อสามมีความหวังเลยครับ
แต่ว่านาทีเดียวกันครับพอท่าเรือเคลียร์เสร็จปุ๊บ
พวกเขามาได้ประตูนะครับบุกแล้วได้เซตเพลย์
แล้วก็เล่นคิกอินเร็วจบที่เลิศชายอิสราศิภากรครับ
ท่าเรือนำห่าง
เจ้าวันก็ไม่ยอมแพ้นะครับนาทียี่สิบแปด
สิทธิชัยประสงค์สินครับกัปตันทีมยิงให้กับ สมุทรสาครตามมาครับ
ต่อสี่แต่ว่าไล่ไม่ทันครับจบเกมการท่าเรือนั้น
เก็บสามแต้มมีเพิ่มเป็นห้าสิบสามคะแนน
ทำให้ชมบุรีนั้นมีห้าสิบหกคะแนน

แล้วก็มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับ

และสุราธานีจะพบกับห้องเย็นท่าข้าม